คุณผู้ชมไปดูเหตุเรือล่มที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานีกันนะคะ
ก็สืบเนื่องจากที่เมื่อวานเรารายงานกันไปแล้วนะคะ
ว่าตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสามคนเป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวกัน
เนื่องจากที่คลื่นลมเนี่ยแรงมาก
กำลังในการออกค้นหาก็เป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาเกาะเต่าก็ได้ร่วมกับ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเกาะเต่า
นำเรือสปีดโบสต์ฝ่าคลื่นลมออกไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะช่วยเหลือลูกเรืออีกสามคนที่ยังติดอยู่ในจุดเกิดเหตุ
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าคลื่นลมในทะเลยังคงมีกำลังแรงและคลื่นเนี่ยสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยนะคะ
ซึ่งลูกเรือทั้งสามคนยังคงอยู่ภายในเรือค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าช่วยเหลืออย่างทุลักทุเล
แต่สุดท้ายก็สามารถนำทั้งสามคนขึ้นไปยังเกาะเต่าได้สำเร็จ
และใช้เรือยนต์ลากจูงเรือโป๊ะทั้งสามลำเข้าจอดพักบริเวณอ่าวด้านหน้าเกาะเต่าด้วยค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้มีเรือที่ถูกคลื่นซัดได้รับความเสียหาย
แล้วก็จมลงไปจำนวนสี่ลำด้วยกัน
เป็นเรือโป๊ะสำหรับบรรทุกเศษไม้สามลำ
เรือยนสำหรับลากจูงหนึ่งลำ
ลูกเรือปลอดภัยแล้วจำนวน สิบแปด คน

ซึ่งสามคนเนี่ยเป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวชาวพม่าค่ะ
ทางพันธุ์ตำรวจโทโชคชัยสุทธิเมฆสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเกาะเต่า
ก็ได้สั่งการให้สอบปากคำลูกเรือทุกคนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพื่อจะหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการค้นหาผู้สูญหายอีกสามคนที่เป็นครอบครัวชาวพม่าเนี่ยนะคะ
นายอวยชัยอินนาคผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
ได้ประสานทหารจากกองเรือภาคที่สอง
รวมทั้งตำรวจน้ำออกค้นหาแล้วแต่ยังไม่พบตัวค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ากระแสน้ำเนี่ยคุณผู้ชมดูจากภาพ
ก็จะเห็นเลยว่ากระแสน้ำแรงจริง
การค้นหาเนี่ยยากลำบากมากเพราะว่าคลื่นสี่เมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดหวังทำได้แค่คาดหวังว่าทั้งสามคน
จะยังอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็พยายามเร่งค้นหาให้เจอตัวเร็วที่สุดค่ะ